วันขึ้นปีใหม่ของชาวอีสานเรียกว่าวันสังขารขึ้น
ชาวบ้านจะอัญเชิญพระพุทธรูปจากที่ส่งน้ำกลับประดิษฐานที่เดิม
ส่งท้ายด้วยพิธีบายสีสู่ขวัญและวิ่งไล่สาดน้ำแกล้งกัน
ท้องถิ่นมีการตบปะทายที่ลานวัด
คือการกอดเจดีไซน์ประดับด้วยทงทิวสีต่าง
เป็นการร่วมกันขนทรายเข้าวัด
เพื่อไปใช้ในการก่อสร้างบูรณอาราม
และตกแต่งบริเวณวัดให้สะอาดสวยงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน